แต่คุณจูด้งจะพาไปพาเป็นไกด์ไปหาของกินอร่อยที่จังหวัดพิจิตรนะคะ
กับหลากหลายเมนูปลาที่เขาบอกว่าทั้งสดและอร่อย
ติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน ตลอด กิน
สาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวัน
เธอลูกใครกันเคล้าจะแม่จันแสงส่อง
เพียงตาสบตาก็พาหัวใจมืดมิน
อยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตร
อยากบอกกระซิบว่ารักเหลือเกิน
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราไหว้พระขอพรกันเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำน่านแห่งนี้ครับ
แม่น้ำแบบนี้คุณผู้ชมนึกถึงอะไรครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมากินปลาแบบสด
ถ้านึกถึงปลาต้องร้านนี้เลยกับร้านปลาเป็นนั่นเองครับ
จะอร่อยขนาดไหนตามผมมาเลยครับ

นี่ครับและนี่คือพี่จอยเจ้าของร้านปลาเป็นนั่นเองครับ

ที่มาที่ไปในการก่อตั้งร้านแห่งนี้ฮะ
พอดีว่าเป็นคนจังหวัดพิจิตรใช่ไหมคะ
แม่น้ำน่านจังหวัดพิจิตรมันมีปลาเยอะ
เราก็เลยอยากจะแบบทำเมนูที่แบบอร่อย
ก็คือเราอยากให้ลูกค้าได้ทานปลาสด

มันก็คือต้องเป็นปลาเป็นแล้วมันแปลก
แถวนี้หรืออะไรอย่างนี้มันยังไม่มีใครตั้งชื่อร้าน
ที่เป็นแบบเอกลักษณ์ซึ่งให้คนจำง่าย

เพราะว่าเนื้อปลากายนี่คือจากแม่น้ำน่านเรา
แล้วก็มีปลาเนื้ออ่อนต้มยำปลาคัง

ให้พี่จอยสอนทำอาหารหน่อย

เป็นเมนูยำปลาเป็นค่ะ

เอาละครับวันนี้จะพาไปทำเมนูยำปลาเป็นกัน
ส่วนประกอบมีดังนี้ครับ
สำหรับเมนูยำปลาเป็นของเราเชฟ

นี่เขาทอดมาแล้วนะ เอ้าไหนปลาเป็นเห็นมีแต่ปลาทอดโอ้หยอกหยอกนะครับ ถ้าผมทอดเองเนี่ยก็คงจะกระเด็นใส่ได้นะครับ

ตามด้วยผักชีต่างชาติพอ

เชื่อมค่ะ

อ๋อ แหมใส่เพิ่มความเค็มมั้ง
เจ้าด้งเองก็ถามไปได้เนาะอุ้ย

เสร็จแล้วก็ลาดบนตัวปลาเลยค่ะ
เสร็จแล้วครับกับเมนูยำปลาเป็น

จนตอนนี้มืดและยังทำไม่เสร็จเลยครับ

สงสัยต้องนอนร้านซะแล้วล่ะครับ
โอ้โห เอาเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับ

นี่เลยยำปลาเป็นนั่นเองครับ

แล้วเสร็จแล้วเราความนุ่มมันตามมาเลยฮะ
แซ่บแล้วก็อร่อยมากจริงมันกลมกล่อมนะ

ต่อไปทอดมันปลากาย
อร่อยอะไอตัวข้างนอกมันมีความเหนียว
พอกัดไปข้างในแบบหูนุ่มมาก

เมนูต่อไปครับนี่คือต้มยำปลาคังนะฮะ อื้อหือ แซ่บ
มากๆเลยแซ่บแบบคนพิจิตรอะ

กินไปเนี่ยไม่รู้รู้สึกถึงความคาวเลย

ต่อมาครับปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
กรอบมาก กินได้ทั้งตัว

แล้วยิ่งน้ำฉู่ฉี่คือแบบหูลงตัวมากจริงฮะ

เมนูสุดท้ายครับเมนูแกงปลาสับนกครับ

ทีนี้พอเนื้อปลาไปโดนกับน้ำแกงที่เขาใส่ลงไป
โอ้โหน้ำแกงมันเข้าไปในเนื้อ
มันอร่อยตั้งแต่คำแรกเลยคุณผู้ชม
ต้องบอกเลยนะครับว่าอร่อยจริงเด็ดมากเลย
ถ้าใครอยากจะมาทานอาหารอร่อยแบบนี้

ค่ะตั้งอยู่บนถนนสะหลวงค่ะ
ในเพจแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า เจ็ด หก ห้า ห้า เจ็ด หก ค่ะ

นี่เลยของที่ลึกเฮ้ยที่ละลึก
นี่เลยในเสื้อเขียนว่าขอให้รวย

หิวไหมคะ คุณจูด้งเขาพาเราเรียกน้ำย่อยได้ดีเหมือนกันนะ น่ากินมาก ดีดี